พ้นจากเรื่องของมะละกอ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โห สีส้ม
เรืองแสงตระกาลตาเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่
แล้วเป็นสถานที่ที่ไปแล้วกราบไหว้ได้ด้วย
ก็คือไปที่วัดที่นี่คือวัดจริงฮะแต่ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
อ้าวนี่พาเข้าไปเลยคุณผู้ชมตกอกตกใจเลยสิทำไมเป็นอย่างนี้
แต่มันสวยอะ เคยเห็นที่ไหนแบบนี้เลย สวยนะ
ที่นี่คือวัดครับ วัดจริงใช่ไหม
วัดหนองทองหมู่สิบเอ็ดตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
ถ้าไม่บอกดิฉันจะคิดว่าเป็นแบบนิทัศกาลภาพศิลปะอะไรอย่างนี้
ใช่ไหมตอนแรกก็คิดไปในทางนั้นแต่ที่นี่คือวัดครับ
ไปถามพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรหรือว่าพระอาจารย์หมู
เจ้าอาวาสวัดหนองทองนี่แหละท่านบอกว่าได้ทำการก่อสร้างถ้ำเรืองแสง
และเขียนภาพวาดสอดแทรกธรรมะให้กับญาติโยมที่เข้ามาในถ้ำแห่งนี้ได้ชมได้กราบไหว้
สำหรับภาพวาดที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่เกี่ยวกับงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟ
ก็สุโขทัยเขาดังเรื่องนี้ไง ใช่
ก็รวบรวมเรื่องราวเอาไว้ทั้งหมดนะครับรวมไปถึงพิธีลอยโคมด้วย
แล้วก็การแสดงพลุรวมไปถึงวัฒนธรรมต่างๆของชาวสุโขทัย อัดแน่นอยู่ในถ้ำแห่งนี้ครับ
และนอกจากนี้ยังได้วาดภาพพระพุทธเจ้าเอาไว้ด้วยเพื่อให้เยาวชนครับได้เห็นความสง่างามของพระพุทธศาสนาผ่านภาพวาดที่ตั้งใจสร้างเอาไว้ในถ้ำแห่งนี้
คือท่านเจ้าอาวาสนะท่านยังกล่าวอีกว่าสาเหตุที่สร้างถ้ำเรืองแสงนี้ขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเยาวชนเข้าวัดน้อยลงนะ การเผยแพร่ธรรมะมันก็น้อยลงด้วยไง

ท่านจึงมีแนวคิดที่จะเผยแพร่ธรรมในรูปแบบใหม่ด้วยการสอดแทรกธรรมะผ่านการเรียนรู้ให้กับเด็กๆน้องๆเยาวชนนี่แหละน้องๆเนี่ยเด็กๆเวลาเขาเข้ามาที่วัดแล้วเขาผ่านเข้ามาในถ้ำแบบนี้เออเขาจะได้รู้สึกอยากจะเข้ามารู้สึกสนใจ
แล้วดูสวยงามมากด้วยนะ
ใช่ไหมแล้วเด็กคุณผู้ชมครับเขาได้เรียนรู้ผ่านภาพอย่างนี้อารมณ์คล้ายการ์ตูน จะมีความจำที่ดีไง

แล้วก็ได้เรียนรู้เป็นการสร้างจินตนาการให้กับเด็กแล้วก็ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของธรรมะด้วย
อันนี้ดีเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่เมื่อกี้ดิฉันสงสัยว่าคือภาพวาดเนี่ยเรืองแสงและจีวรของหลวงพี่ท่านก็เรือง
แนวคิดของท่านที่ท่านทำขึ้นมา อ๋อดิฉันไม่บาปเนอะ

ถ้าพูดสาธุคือไม่บาป